สนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking สวัสดี ค่ะข้าว ใส่ ไข่ ใหม่ โอ้ย ตายแล้ว สวัสดีครับ ข้าว ใส่ไข่ สด ให้เยอะ อืม เมื่อ วานนี้ เมื่อวาน โอ้โหฉันฉันจะเล่าก่อนเอางี้ดีกว่าแต่เราเจอกันอย่างนี้นะฮะคุณหนุ่มจะให้เราพูดดีไหมฮะ
อันนี้เดี๋ยวเขารู้อยู่แล้วเอาเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องคุณหน่อยเอาเรื่องคุณเมื่อวาน
เป็นยังไง คุณไปตกเครื่องที่ไหนมา สรุปตก เห็นไหมล่ะ ไปบุรีรัมย์ เพื่อที่จะ

ฉลาดฉลาดฉลาดแล้วก็คือก็แปลกเนอ

คือเราตกเครื่องกัน สิบกว่าคน คือจริงๆแล้วเราไป ตกเครื่องบิน ทำไมอะ

ตั้งแต่ตีห้า ตีสี่กว่าเกือบตีห้าแล้วเครื่องเนี่ยนะฮะ ตีสี่กว่าอย่าพูด

ตีห้าสี่สิบแล้วเครื่อง
ออกหกโมงแต่พอเราไปเช็คอินปุ๊บเขา

เป็นตีห้าห้าสิบห้านาทีเลสไปสิบห้านาที

ว่าตกลงคือ

พอตีห้าห้าสิบห้าตรงปุ๊บ

ตีห้าห้าสิบห้านาทีปรากฏว่า

ไปขึ้นเครื่องแล้ว สิบกว่าคน ตีห้าห้าสิบห้า ก็ไว้

โดยที่นั่งรถห้าชั่วโมงเป็นฉันนั่ง

ห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมงเธอ

อยู่เลยอะ เอ๊ะจะอย่าไปสร้างศัตรูได้ไหม ไม่ได้สร้างศัตรูผมไม่ได้ศัตรูผมก็โทรไปหาผู้บริหารเขาแล้วผมก็โทรไปคุย

ไม่แล้วสรุปคือทำไมไม่ให้ขึ้น ก็ไม่เราไปดีเลย์ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย ไม่เราไม่ได้ไปช้า

กลับกี่โมงอะบอกสิ ทุ่มห้าสิบมาถึงนี่กี่โมงสองทุ่มห้าสิบนา ทุ่มห้าสิบ

รู้ไหมเครื่องนึกอยากจะออกก่อนกำหนดกูก็ออกเลย ออกทุ่มครึ่ง ทุ่มยี่สิบเครื่องออกดูสิมีอย่างนี้ด้วยอะ จริง ๆ ทุ่มยี่สิบ เราเล่า

ในหนังสือคริสพูดฉบับ

ที่สารากลางสอง

แจ้งกับที่ไปถึงราศดรเฝ้าเต็มประรำ

เมื่อพระองค์เสด็จมาถึง

แรกฝนก็ตกหนักจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้น
พอถึงหมวดประรำที่จะเสด็จออกไปอีกประรำหนึ่ง

คุณหลวงสุรัตนรงค์ราชองคลักษ์ถวาย

ทว่าพระองค์ทรงยับยั้งบอกคุณหลวงว่า
ก็เขาเปียกเราก็เปียกได้
ว่าแล้วเสด็จพระราชดำเนินออกไป
นี่เอาไปสาบานที่ไหนก็ได้
ว่าเห็นกับตาแปลกจริงไม่มีฝน
เสด็จพระราชดำเนินไปเข้าประรำนู้น

อย่างเก่าอีกทีนึง

เสด็จไม่ต้องพูดเลย
โชคไปด้วยกันหมดหนีไม่ทัน

พระองค์ท่านก็มีบุญญาธิการมากหลายครั้งที่หมายความว่า
บอกเขาสิว่าเลิกเล่นร้องเพลง โอเคนะครับมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เมื่อวานนี้เซียนตัวเลขเนี่ยถูกกันยกแผงเลย
ศพ ถูกต้องนะครับเพราะว่าศพนะครับ
รถตู้ชนกระบะนะ ฮะ หวยออก มาเลยนะฮะยี่สิบห้าหรือสองนี่ หน้าหนึ่งนี่เลย
เป็นเลขอาถรรพ์นี่นะฮะขึ้นหน้าหนึ่งของไทยรัฐเลย

ก็สองห้าไงเขาก็ต้องถล่มกันแล้วนั่นน่ะนะครับ
เซียนหวยฮือฮารับทรัพย์เบิกบานกันทั่วหน้านะครับ
เพราะว่าเลขท้ายสองตัวออกตรงเป๊ะตรงกับเลขอาถรรพ์นะครับ
ที่มาจากยอดนะฮะของผู้เสียชีวิตนะครับ
เหยื่อรถตู้มรณะชนกับรถกระบะยี่สิบห้าศพคุณผู้ชมครับ

บอกว่าเมื่อวานนี้นะฮะที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งออกมาเนี่ยนะครับ
งวดวันที่สิบเจ็ดนะฮะแล้วก็เดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยนะฮะ
เลขท้ายสองตัวก็คือเลขสองห้านะครับ
ตรงกับยอดจำนวนของผู้เสียชีวิตจากกรณีอุบัติเหตุนะครับ
รถตู้โดยสารสายกรุงเทพจันทบุรีทะเบียน หนึ่งห้า หนึ่งสามห้าสอง กรุงเทพมหานครนะครับ
พุ่งข้ามเลนนะฮะชนประสานงากับรถกระบะจนไฟลุกไหม้ทั้งสองคันนะครับ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าศพนะครับ
ในเขตอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีนะฮะเมื่อตอนบ่ายสองเมื่อตอน
บ่ายของวันที่สองมกราคม เมื่อวานนี้อ๋อ

คุณเห็นไหมว่าสองคันไม่ว่าจะเป็นรถตู้หรือรถเบนท์
รถเบนนี่อีกอุบัติเหตุหนึ่งที่ต้อนรับตัวปี

ถูกต้อง สามห้าสอง

มีการแชร์ไปแชร์มาว่าสามห้าสองเนี่ยเป็นเลขถ้าสมมุติอยู่ในเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรเนี่ย
จะมีอาถรรพ์อีกสิบหกปีคุณเชื่อหรือเปล่าคุณวิทยานักวิทยาศาสตร์ม้า
คุณรู้สึกยังอะเขาแชร์กันคุณไม่เห็นเลยในเฟซบุ๊คในอะไรเขาบอกว่าเนี่ย
ถ้ามุติมีสามห้าสอง สามห้าสองไปอยู่ในทะเบียนมันก็เป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่รู้

ก็เกิดอุบัติเหตุคนเสียชีวิตสามห้าสองรถเบนท์นั้นก็เสียชีวิตที่ฉะเชิงเทรา
ก็คือตรงเป๊ะเลยทะเบียนรถก็ห้าสอง
สองห้าเขาก็กลับกัน ที่บอกว่าคนซื้อหมดเลยสองห้า
คนซื้อหมดเลยสองห้าคนซื้อหมดเต่างง
บอกว่าอย่างนี้หลังผลออกรางวัลที่หนึ่งออกมาเนี่ยนะฮะ
ผู้โชคดีเลขสองห้าคือนายนัฐกร อุปพัฒน์วานิช
เป็นลูกจ้างสำนักงานอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีจันทบุรีนะฮะ
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวจำนวนหนึ่งคู่เนี่ยมี สองพัน บาท
ส่วนนายไพโรธนะฮะอายุห้าสิบห้าปีนะครับ
ถูกสองห้าสองคู่ได้สี่พันบาท

แล้วก็ที่บุรีรำมีรางวัลที่หนึ่งในเมื่อวานที่เราไปกัน

ใช่นะฮะนายสิริพันธ์ศิรพันธ์ปะละทังนะฮะอยู่ที่ประโคนชัยบุรีรำนะฮะ
ก็ได้มีการนำสลากกินแบ่งนะฮะหมายเลข หนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าเจ็ด จำนวน หนึ่ง คู่นะฮะสองใบ

เมื่อวานนี้ก็เรียกว่ารับกันทั่วหน้าเลย

เขาบอกว่าคนถูกเนี่ยไปอยู่ที่สมุทรประการซะส่วน

อุบลก็มีหกล้านนะฮะหนึ่งคู่
สมุทรปลาการมีสามรายด้วยกัน

คนที่สองชื่อนางสาวธัญญารัฐ
แล้วก็อีกคนนึงนี่ชื่อนางสาวตองอ่อนนะครับ

ห้านะเป็นเลขที่ดังฮือฮามากเลย
คนขายบัวลอยเนี่ยเขาให้บัวลอยแค่ครึ่งเดียว

อ๋อเหรอ อืม ปลอม เมื่อวานพี่หนุ่มไม่มามีคนฝากถามว่าพี่หนุ่มถูกไหมคะ

ไม่ถูกฉันหลับอยู่ยังนั่งรถตู้ไป

แต่เมื่อวานนี้นะเราสองคนได้ไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิท

เดี๋ยวดูในมูไนท์เดี๋ยวดูในมูไนท์ ใช่

เมื่อวานมีเข้าทรงไปแล้ว เข้าทรงอะไรอีกเธอ เข้าทรงอะไรกัน
ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่ถูกหวย
คนไม่ถูกหวยอีกสิบกว่าวันเจอกันใหม่

แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คนหลายคนถามเมื่อคุณชูวิทย์ออกมาจากเรือนจำปุ๊บ
แน่นอนเป็นอีกหนึ่งคนที่สื่อจับตามองมาโดยตลอดเห็นไหม
เปลี่ยนชีวิตนายชูวิทย์กระมวลวิสิตอดีตผู้ต้องขังคดีรื้อบาเบียไม่ใช่
เมื่อวานนี้ฮะเขานำเครื่องเส้นไหว้มาสักการะเนี่ยศาลเจ้าพ่อเสือแล้วก็แถลงข่าวการเปลี่ยนแน
ชีวิตเลิกเล่นการเมืองมาจัดรายการที่ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะฮะ
ชื่อรายการชูวิตตีแสกหน้าเริ่มสิ้น
เขาต้องมีหมูมาบนเห็นไหมทุกอย่างจะได้หมูหมูสบาย

ก็เราจะมาดูหลายคนบอกเฮ้ยเขาเคยเป็นถึงหัวหน้าพักรักประเทศไทย

แต่เมื่อก่อนมันก็อุดหนุนบริการของ

ทุกวันนี้คนลื้อบาเบียแล้วไปทำเป็นสวนสาธารณะ

หรือเลิกงามยามดีเนี่ยมาที่หน้าศาลเจ้าพ่อเสือถนนตะนาว

อย่างที่เราบอกกันว่าหลังจากที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ปล่อยตัวแล้วเนี่ยก็เดินทางมาจากทีมงาน
พร้อมกับว่าเฮ้ยหลายคนก็ถามว่าจะแถลงข่าวว่า
ชุวิตจะไปยังไงต่อคุณชุวิตจะไปยังไงต่อ
ก้าวต่อไปของชูวิทย์หลังพ้นคุก
ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตจากมุมสีเทา
มาเป็นมุมสว่างท่ามกลางความสนใจของสื่อมวลชนนะครับ

จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกแล้ว

หันไปทำหน้าที่สื่อมวลชนดูบ้าง
ขอให้จดจำตนในฐานะสื่อมวลชน

ตั้งใจไว้ตั้งแต่อยู่ในคุกแล้วนะว่า
ถ้าสมมุติได้อิสรภาพกลับมาเนี่ย

อยากจะลองเป็นพิธีกรรายการทีวี
ลองวิเคราะห์ข่าวสารบ้านเมืองในสไตล์ชูวิทย์ซิ

ว่าตัวเองมีประสบการณ์ทุกด้าน
สามารถนำมาถ่ายทอดหรือวิเคราะห์ข่าวสาร
ในมุมที่แตกต่างจากนักข่าวคนอื่น
แล้วก็ในมุมจากที่พิธีกรคนอื่นทำ

เราต้องเรียกว่าเจ้าพ่ออ่าง

คือแต่ตอนนี้ขอให้ใช้คำว่า

การก้าวเข้าสู่เวทีสื่อเนี่ย
จะจัดรายการวิเคราะห์ข่าวกับไทยรัฐทีวีนะครับ

ชูวิตตีแสกหน้าแฉแหลกขยี้ยับจับทุกประเด็น
เริ่มออกอากาศวันแรกนะฮะสามสิบมกราคมจันทร์ถึงศุกร์สดเลยนะครับ
ทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม

จะมีถือไม้คมแฝกไว้ด้วย

เป็นสัญลักษณ์คู่มือตีแสกหน้าตัวเองเหรอก็ไม่รู้ก็

รอติดตามชมกันได้นะฮะที่ไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็คือเป็นแอปพลิเคชันใหม่นะฮะ
ที่จะใช้คู่กับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ

ทุกคนเขาก็พยายามแชร์กันเยอะเหมือนกันว่า

วันที่ยี่สิบ คุณต้องปิดโทรศัพท์นะฮะคุณแองจี้ฮะ

ยี่สิบวันศุกร์
พรุ่งนี้เราจะมีแบบว่าตัวอย่างให้ดูเป็นพิเศษเพราะรายการเรา อ๋อ

คืออันนี้ นี่

อย่างทรงเป็นพระบรมชายารักษ์ของพระองค์ท่านเนี่ย

ทรงพระเจริญสิ่งเหล่านี้คุณเพียงแค่
โหลดแอปพลิเคชัน เท่านั้น

หนังสือพิมพ์ฉบับนี้น่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ที่

คุณเอาหน้าจอโทรศัพท์ไปซ่อมให้มันดีซะก่อนนะ

คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับหนึ่งร้อยวันน้อมอะไร
ในหลวงภูมิพล ยี่สิบ มกราคมนี้นะฮะ

พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้านะครับ

เดี๋ยวกลับมาเวลาคนทำผิดแล้ว

เอาละฮะกลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ

จองสลากล่วงหน้านะครับเริ่มสิบหกกุมภานี้นะครับ
เป็นผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับได้มีการแถลงข่าวนะครับ
ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาลล่วงหน้านะครับ
เริ่มตั้งแต่การซื้อจองล่วงหน้า
งวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาที่จะถึงนี้นะครับ
เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้จำหน่ายจริงๆเท่านั้นนะครับ
จากการลงพื้นที่สำรวจนะฮะภาวะตลาดสลากแล้วก็จำหน่ายสลากล่าสุด
ประกอบกับข้อมูลของพฤติกรรมการขายสลากของผู้จำหน่าย
ในเชิงสถิติการซื้อแล้วก็จองล่วงหน้านะครับ
ในช่วงสองรอบที่ผ่านมาพบว่าผู้จำหน่ายสลาก
รายย่อยนะคุณผู้ชมครับ ยังคงมีความต้องการสลากเพื่อนำไปจำหน่ายด้วยตนเอง อืม
เพิ่มจากที่ได้รับจากการจัดสลากเขาเรียกว่าจัดสรรสลากแล้วก็แบ่งออกไปนะฮะ
หรือจากการทำรายการซื้อจองล่วงหน้ารายละห้าเล่ม
ดังนั้นทางสำนักงานสลากจึงได้กำหนด
ให้สามารถจองสลากได้อีกรายละห้าเล่ม

ในวันที่สองของการทำรายการจองล่วงหน้า
เริ่มตั้งแต่การซื้อจองล่วงหน้ารอบนี้เลย
ก็เรียกว่าตอนนี้สำหรับการทำรายการซื้อจองล่วงหน้ารอบที่ สามสิบสอง
จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า แล้วก็ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้
แบ่งเป็นวันที่ สิบเก้า ทำรายการซื้อสลากงวดที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์
จำนวนสลาก๑๕๐๐๐เล่ม
สำหรับวันที่ ยี่สิบ มกราทำรายการจองสลากงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ
ปีนี้นะฮะวันที่วันที่ขอโทษนะฮะวันที่หนึ่งสลากนะฮะสองแสนเล่ม
แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราเนี่ยนะครับทำรายการจองสลากงวด สิบหก กุมภานะครับ
วันที่สองจำนวนหนึ่งแสนเล่ม

นี่ถ้าสมมุติเราพี่ม้าเราไปเมืองจีนเราไปถ่ายรายการเมืองจีนกันหมด

เคยไปเมื่อก่อนนี้เคยไปแบบแต่ไม่ได้ไปไปไกล
ตอนเมื่อก่อนนี่คือเมืองจีนตอนที่เขาเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมอะเนาะ
ทำลายหมดเลยพระพุทธรูปวัดเขาจะเผาหมดเขาจะไม่เหลืออะไรเลย
นานมาแล้วตอน ตอนนู้นตอนไปตอนตอนสมัยก่อน
ปรากฏว่าแต่ก็ยังมีพระพุทธรูปแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ที่ประเทศจีนเนี่ยพระพุทธศาสนานี้จะต้องเจริญรุ่งเรืองมาก
แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บก็พุทธศาสนาเนี่ยก็หายไป
แล้วก็มีการนำเสนอข่าวกันเนี่ยเกี่ยวกับการตะลึง
พระพุทธรูปโบราณหกร้อยปีอยู่ดีก็โผล่เหนือน้ำที่ประเทศจีน
จมที่อยู่ในนี้นะพี่นะจมกว่าครึ่งศตวรรษแล้วอะจ
จริงแล้วพระพุทธรูปเนี่ยอยู่ดีก็โผล่พ้นเหนือน้ำนะฮะ
ที่อ่างเก็บน้ำมณฑลเจียงซีของจีนเนี่ย

พายเรือหาปลาปรากฏว่าชาวบ้านชาวประมง

น่าจะจมน้ำเนี่ยนานกว่าห้าสิบปีแล้วพี่
คืออายุเก่าแก่กว่าหกร้อยปีอยู่ดีก็โผล่เหนือน้ำที่บริเวณอ่างเก็บน้ำนะฮะ
ของเหมือนที่เขตหนามเชงเมืองฟูโจมณฑลเจียงซี
ก็คือทางภาคตะวันออกของประเทศจีนเนี่ยคือชาวบ้านคนหนึ่ง
ในพื้นที่เนี่ยก็หน้าที่ของเขาคือปลายเรือหาปลาในบริเวณนั้น
ต้องตะลึงฮะเมื่อได้สังเกตพระพักษ์ของพระพุทธรูป
หินเป็นสีขาวองค์นี้โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเมื่อเดือนก่อน
เนื่องจากระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยก็ลดลงไปกว่าประมาณสิบเมตรพี่
ตอนนี้ต้องยอมรับประเทศจีนเนี่ยเขาสร้างเขื่อนสร้าง
อ่างเก็บน้ำ ไม่หรอกแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอ่างเก็บน้ำอะไรไง
ก็เป็นพื้นที่ธรรมดาแล้วก็ถูกต้องสลักพระไว้อย่างนั้น

คือตอนนี้อ่างเก็บน้ำเนี่ยกำลังซ่อมแซม
มีการซ่อมแซมบริเวณประตูเขื่อนพลังน้ำเนี่ย
จากการศึกษาเบื้องต้นของนักโบราณคดีนะคาดว่าพระพุทธรูปองค์นี้
ซึ่งประทับอยู่บริเวณด้านหน้าหน้าผาสูง
แกะสลักสร้างขึ้นไว้ตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงอะพี่

หรือบางทีอาจจะเป็นต้นราชวงศ์หยวนก็เป็นไปได้
โดยทีมนักโบราณคดีได้นำน้ำไปดำน้ำไปสำรวจบริเวณด้านล่าง
พระพุทธรูปยังจมน้ำอยู่รวมทั้งเฮ้ยตรงนี้อาจจะเป็นเมืองโบราณหรือเปล่าเนอะ
แล้วก็จะทำนะฮะแผนอนุรักษ์เมืองโบราณอันนี้แล้วก็พระพุทธรูปองค์นี้เก็บเอาไว้
พระพุทธรูปนี่สูงเกือบสี่เมตรพี่ สามจุดแปด เมตรอะ สาม จุดแปดเมตรอะ โอ้ สูงนะก็ เท่ากับเราสอง คนต่อ อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นแกะสลักบนหน้าผาเลย
อย่างถ้าสมมุติคุณมีโอกาสไปซีอานพี่ม้าไปไหมอย่างซีอาน

เดี๋ยววันหลังจะพาไปสุสานจิน
กับที่ไหนแอร์เอเชียนะ ไปกับแอร์เอเชีย
ของจินซีฮ่องเต้อะ โอ้โหพี่หนุ่ม อันนั้นเป็นสุสาน

ข้างล่างเขาเอาประหลอดทำเป็นแม่น้ำ
เอาคนฝังไปทั้งเป็นอะไรอย่างนี้เลยนะ
เขาเป็นแบบสุสานจินซีสมัยจินซีฮ่องเต้
เขาบอกว่าใหญ่พอกับประมาณ
จังหวัดหนึ่งที่ทำสุสานจินซี
แต่เมื่อวานเราก็ไปบ่อนั้นไงใหญ่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เธอ

คนที่แบบว่าเป็นอะไรนะหูหนวกตั้งแต่กำเนิด
เขามากินมาดื่มมาอะไรอย่างนี้

มีแบบว่าไปถึงบ่อน้ำแล้วเอาอย่างนี้ล่ะ
โอ้ฉันล้างสู้ตาย
หน้าตึงไม่ต้องโบ

ฉันล้างฉันกินสู้ตายเธอ
เอามาเรื่องสุขภาพอย่างนี้ดีกว่านะฉันอยากจะแนะนำเรื่องสุขภาพ
เขาบอกอย่างนี้เลยปัสสาวะนี่สามารถบอกพฤติกรรมการบริโภคอาหารได้

นักวิทยาศาสตร์ในอังกฤษเนี่ยเขาทดสอบปัสสาวะ
พบว่าสามารถที่จะบอกถึงอาหารต่างที่เรากินเข้าไป
แล้วก็สามารถที่จะวิเคราะห์ด้วยเทคโนโลยีเป็นแบบในลักษณะเทคโนโปรตอนนิวเคลียร์
ก็ช่วยในการหาเบาะแสอาหารแล้วก็พฤติกรรมการกินในระยะยาว
ประมวลผลจากผลไม้แล้วก็ประเภทของเนื้อสัตว์การเผาผลาญอาหาร
ผลการทดสอบจะช่วยให้มนุษย์เนี่ยฮะตระหนักถึงโรคอ้วน
โดยเฉพาะผู้มีความเสี่ยงโรคเบาหวานประเภทสองนั่นแหละอะไรประมาณนี้
นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยนะฮะจากสภาวิจัยทางวิจัยทางการแพทย์ในอังกฤษ
เขาก็ให้ความเห็นว่าแม้การวิจัยยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นนะ
แต่การวัดสิ่งที่เรากินและก็ดื่มได้ถูกต้องมากขึ้น
แล้วก็ขยายผลที่จะเป็นประโยชน์ต่อการวิจัยทางด้านโภชนาการ
โดยเฉพาะการลดน้ำหนัก
ทั้งนี้ทีมวิจัยเชื่อว่า
ทดลองปัสสาวะตรวจสอบการบริโภค
อาจจะใช้ได้อย่างกว้างขวางภายในอีก สองปีข้างหน้านี้อืม

มาดูนี่นิดหนึ่งนะฮะเป็นตัวอย่างน้ำจิ้ม
ว่าคุณมดดำ ดูนะฮะกล้องนี้นะ ชิ้นใหญ่เนอะ
เมื่อวานนี้ต้องขอโทษชาวนางรองด้วยนางรองบุรีรำ
คือเราต้องรีบจริงเมื่อวาน
เมื่อวานที่ชาวบ้านไปรอกันตั้งแต่กี่โมงรู้ไหมแองจี้
ตีห้าเธอเป็นร้อยเลย
นี่นะฮะนี่เป็นบ่ออย่างนี้เห็นไหม
นี่คุณพระดำก็จ้วงขึ้นมานะครับแล้วก็ดื่มไป
ดื่มไปเลย มันไม่สะ ไม่เป็นไรหรอกถ้าจะตายก็ตายแต่แหละแต่มันไม่ตาย

ดื่มเข้าไป แล้วก็ล้างหน้า
ถึงว่าหน้าตึงเวอร์ เออก็เดี๋ยว

ทำไมตัวเองไม่ถ่ายตัวเองบ้างล่ะอีบ้า ผมไม่ได้ถ่ายนี่

ไม่แล้วน้ำล้างแล้วก็หล่นลงไปใน

นี่เสร็จหลังจากดื่มเสร็จ

เธอนี่เดี๋ยวติดตามในมูไนท์มีเรื่อง กล้าเนอะพวกเธอ

ก่อนนะน้ำในบ่อนี้ตอนแรกนะ

ขุดไปเนี่ยปรากฏไปเจออะไรรู้ไหม ไปเจอ ตาน้ำ

พวกกำไรข้อมือพวกเฉลี่ยงพวกอะไรอย่างนี้

เก่าเป็นพันชิ้นกรมศิลปากรไปดู

ก็ไปไปที่บ่อน้ำนี้หาย

ก็ไม่เห็นเป็นไรอีรุตฉันไม่ได้เป็นอะไรอีบ้า บอก คุณบอกคุณปวดปวดท้องอยู่บนเครื่องบิน เห็นไหมไหนบอกว่าดีขึ้นไง เกือบตกเครื่องบินอีกแล้ว ฉันก็ แอป เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่จบเรื่องเครื่อง บิน อ้าวโอเคช่วงหน้าวุ้นเส้นน้ำ ชา สยบข่าว เกาเหลานะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ ฉัน ไม่ได้ไปด้วย
สนับสนุนโดย All New Innova Crysta กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะอีกเรื่องหนึ่งเขาบอกเป็นเกาเหลา
หลังจากที่ตอนนั้นน้ำชาเกาเหลากับปันนางก็เครียดกันหมดแล้วนึกออกไหม
วุ้นเส้นน้ำชาคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
อย่างที่บอกว่าเฮ้ยวุ้นเส้นไปถ่ายรูปร่วมกับแฟนน้ำชา

งจี้ข่าวมันเป็นยังไงเดี๋ยวเธอลองเล่าก่อนสิ
ก็คือว่าคนก็จับตาว่าทำไมพักหลังเนี่ย
ทำไมน้องน้ำชากับไฮโซโพกเนี่ยไม่ไปไหนด้วยกัน

ยังไม่เลิกกันแต่ปรากฏว่า
มีงานแต่งของเพื่อนนี่แหละเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว

แล้วดูสนิทสนมกันเหมือนคุยกันเยอะอะไรอย่างนี้
มีตั้งหลายคนเธอ คนก็เลยมาจับผิดแต่น้อยน้ำชาขึ้นของขึ้นนะคะ
แล้วล่าสุดนี้เป็นยังไงเห็นบอกน้ำชาเขาระหองระแหงกับแฟนเขาด้วยใช่ไหม
ใช่เขาก็บ่นว่าเป็นเพราะคนนี้หรือเปล่า

คือหลังจากที่มีกระแสข่าวลือออกมานะฮะวุ้นเส้นเนี่ยที่ตกเป็นมือที่สามเนี่ย
ต้องมีปัญหากันซึ่งก่อนหน้านี้เอาใจเย็น
ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะสาววุ้นเส้นก็ได้ออกมาปฏิเสธ
ถึงเรื่องดังกล่าวแล้วนะว่าไม่เป็นความจริงนะ
สาววุ้นเส้นแล้วก็สาวน้ำชาเนี่ยได้ไปเจอกัน
ที่งานแต่งงานของแพงขวัญข้าวไงคุณ

ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกัน
เป็นการประกาศสยบเกาเหลาหม้อไฟเป็นที่เรียบร้อยพร้อมแคปชั่นว่า
สาวโสดหลายคนสงสัยว่าเลิกกับไฮโซโพกแล้วหรือเปล่า

ล่าสุดน้ำชาได้ออกมาเผยถึงเรื่องนี้

ที่งานแต่งของพี่แพงขวัญข้าวเนี่ยแหละ

ส่วนสถานะตอนนี้ก็ตามที่โพสต์ในไอจี

จะให้พูดว่าเลิกมันก็จี๊ดอยู่เหมือนกัน
แต่ในวันงานแต่งของแพงขวัญข้าว

แต่ยอมรับว่าตอนนี้มันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วล่ะ

มีการพูดว่าวันไหนถ้ากลับมาคบกันได้

ยืนยันว่าเป็นการคุยกันนะ

ก็งงมาก
แล้วก็น้ำชายังบอกอีกว่าสำหรับตนตอนนี้เป็นเหมือนโค้งสุดท้าย อืม
ตนต้องรู้ว่าใช่หรือเปล่าดีกว่าคบกันนานแล้วเจ็บกว่านี้
แสดงว่าเลิกกันเนาะแสดงว่าเลิกกัน จะเหลือ
เลิกใช่ไหม น้ำชาใช่ไหมกับแฟนเลิกกันแล้วใช่ไหม ก็ว่ากันอะ

จูนกันเขาบอกช่วงนั้นน้ำชาก็แบบนี่เลย

อันนี้ของ อันนี้ของ ของแพงขวัญข้าว น้องแพง อ่าออกของแพง

การเออ ก็เลยแบบว่าส่งความรักไปให้พี่อั๋นเหมือนเดิม เออ อีเสี่ยมกับอีแหวง อีบ้า

มาออนภาแต่งตัวสวยไปงานแต่งงานเนอะ
ติดตามเนี่ยต้องติดตามในท็อกทะลุดาว

ทุกคำถามที่คุณอยากจะรู้ฉันถาม รู้หมดเลยนะ

เขาตอบว่า อะเดี๋ยวไปดูกันเอาเองฉันตอบเลยว่า เดี๋ยวไม่ต้องสึกตอบอีอันที่ ทุกวันนี้เป็นเกย์ ไม่ไม่ไม่พูดได้พูดได้พูดหน่อยพูดหน่อยไม่พูดให้ไปดู ไม่ให้ไปพูดฉันก็ถามว่าพี่พี่เป็นเกย์ใช่ไหมพี่แต่งเนี่ยเพื่อปกปิดความ พูดนิดนึง
ผิดของ แล้วเขาตอบว่า ก็ไปดูเองในทอล์กทะลุดาวสี่ทุ่มวันพฤหัสบ

บอยโสดนะครับไล่แซวคนอื่นเลิฟนะครับ

ก็สนุกดีรู้ว่าเกิดอะไรรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ก็
ก็ไม่มีอะไรก็คุยกันด่ากันเล่นสนุกสนานอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าก็นักข่าวก็เลยถามว่า
ทำไมไม่แซวคู่มากกี้กับทางคุณป๊อกบ้างล่ะ
ก็ปรากฏว่าทางทางคุณบอยก็บอกว่า
มากกี้เนี่ยเราสนิทแต่คุณป๊อกเนี่ยเราไม่ได้สนิท

เราไม่รู้ทางกันกลัวเขาจะซีเรียสนะฮะ

คือเวลาแกล้งใครต้องดูด้วยคนนั้นเล่นได้หรือไม่ได้นะฮะ
ใครที่ร่วมงานด้วยร่วมงานได้แล้วสนิทผมก็แกล้งหมด

นะเพราะที่แกล้งไม่ได้เพราะว่าแกล้งไปแล้วเดี๋ยวเขานิ่งใส่แล้วไม่สนุก

เขาไม่เบอร์หรอกคือเขาไม่อยากเล่นด้วยเขาก็นิ่ง

ก็ต้องบอกอย่างนี้เนี่ยเขาก็ต้องทำบุญกันอยู่ตลอดเวลา

ก่อนที่จะมีลูกเอาเงินคืนก่อนไหมคดีอะ

ก็ไม่มีหรอกมันก็ไม่มีหรอกคุณไอ้นัทไม่มีหรอก

ไม่รู้คือนางก็อยากมีนี่แหละแต่ก็มันก็

ฉันต้องเจอเขาทุกวันอีบ้าอย่าเสี่ยมกับอีแหวง

อีโรคจิต ทอล์กทะลุดาวไปดู
ไปดูโอเคสี่ทุ่มตรงไปแล้ว
ครับผมลาแล้วกันแล้วกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะเด็ก